ยังคงอยู่กันที่จังหวัดระยองกันอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าวุ่นวายทั้งโรงพักเพื่อเธอคนเดียว
เป็นนุ่มนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนะคะ
เขาไปเช่ามอเตอร์ไซค์จาก โรงแรมอะนะจะมาขี่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง อืม
ก็ไปจอดไว้แล้วก็เดินไปเที่ยวอะค่ะ
สุดท้ายจอดไว้แล้วก็ลืมลืมว่าจอดรถไว้ที่ไหน
ร้อนถึงพี่ตำรวจตามหากันเป็นกิโลกิโลเลยกว่าจะไปเจอรถน่ะนะคะ
เนี่ยค่ะ วางแผนก็เลย จอดแล้วลืม ลืม ลืมอ๋อ
ตำรวจสภ.เมืองระยองนะคะนำกำลังกว่าสิบนายอะค่ะ ลงพื้นที่ไปหารถจักรยานยนต์
หลังจากนายแทนลูฟแดเนียลอายุ หกสิบสาม ปี สัญชาติชาวฝรั่งเศส
มาขอความช่วยเหลือบอกว่าตัวเขาเนี่ยพักอยู่ที่โรงแรมในอำเภอบ้านฉาง
ก็ไปเช่ารถจักรยานยนต์จากที่พักมาขี่เที่ยวในตัวเมืองจังหวัดระยอง
ช่วงเที่ยงก็ขี่รถไปจอดที่สถานีขนส่งเก่าระยอง
จากนั้นเดินไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ

กลับมาจะเอารถจักรยานยนต์อ้าวปรากฏว่าหาไม่เจอซะแล้ว
เดินไปจนทั่วสถานีขนส่งแล้วก็ไม่พบ
ตำรวจก็เลยนำลูกกุญแจรถเนี่ยนะคะของนายเพลลุฟเนี่ยนะคะ
ไปเดินตระเวนค้นหาเอาไปขายรถจักรยานยนต์ที่เหมือนกัน
ตามที่บอกมาไปจอดอยู่ตรงไหนอ้าวไขไปหมดเลย
ก็ไม่เจอค่ะสุดท้ายมาเจอ ตรงห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เดินจากจุดที่บอกเนี่ยนะมาอีกสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไปเจอรถจักรยานยนต์ของนายเพลุกเนี่ยนะคะ
จอดอยู่หน้าร้านขายแว่นตาริมถนน
โอ้โหเนี่ยค่ะคันนี้ค่ะเจอเนี่ยนะเจ้าตัวดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะ
ยกมือไหว้ขอโทษนะคะขอโทษเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เสียเวลา
ที่ทำให้เดือดร้อน เออแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วมันก็คล้ายกันหมดด้วย